ข้อกล่าวหานี่ผมโดนมาตลอดชีวิตแล้ว

ไม่ว่าจะโดนในฐานะส่วนตัวหรือว่าในฐานะองค์กรนะ

ก่อนหน้าที่จะตั้งเลยด้วยซ้ำเราทำความเข้าใจกันในองค์กร
ถึงอุดมการณ์ถึงจุดยืนถึงทิศทางของเราก่อนว่า
เราจะเป็นสำนักข่าว ที่เชื่อถือได้นะครับ
แล้วก็ มีความเป็นกลางมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เพราะฉะนั้น นี่เป็นอุดมการณ์เป็นสิ่งที่เรายึดถือตั้งแต่วันแรกที่เราทำ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่การเมืองมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าความเป็นกลางเนี่ยมันจะแสดงให้ทุกคน เห็นแล้วก็ถูกใจ
เชื่อทั้งหมดเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนฝั่งหนึ่งที่จะคอมเมนต์
แต่ข้อสังเกตของผมนะครับ คนที่คอมเมนต์อย่างเงี้ยเวลาผมเข้าไปดูว่าเขาเป็นใครเนี่ย
เขาเลือกข้างนั้นนะครับนึกออกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ใครที่คิดว่าเราไม่เป็นกลาง
เพราะว่าคุณน่ะได้เลือกข้างไปแล้ว
เคสล่าสุดมีการกล่าวหาว่ามีนักการเมืองหนุนหลังด้วย

ใช่ไหมฮะอันนี้คือที่ที่ที่ไม่ไม่ใช่เรื่องจริง

จริงๆแล้วอะผมเชื่อว่าถ้าให้ความยุติธรรมกับเรานะครับ

แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วเป็นไปได้ไหมที่พอคุณรู้สึกว่าเรามากไปก็เพราะว่าใจคุณเนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ
พอมันมีข่าวมีคอนเทนต์อะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่ตรงกับที่เขาเลือกที่เขาเชื่อที่เขาชอบ
เขาก็จะผลักเราว่าเราไม่เป็นกลาง
เราไม่สามารถที่จะ ทำคอนเทนต์หรือนำเสนอข่าวให้มัน ห้าสิบ ห้าสิบ หรอกฮะนึกออกไหมฮะ
หมายความว่าทุกฝ่ายจะได้ถูกนำเสนอข่าวเท่าๆกันเพราะคุณก็รู้ว่ามันเป็นไปเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันอยู่ที่ประเด็นทางการเมืองทางสังคมในช่วงเวลานั้น เพราะฉะนั้นมันไม่เป๊ะๆหรอกครับว่า ทุกทุกฝ่ายจะได้เสนอข่าวเท่ากัน อืมค่ะ

ไม่เลยผมไม่ได้รักใครเลย ผมไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษด้วย ถ้าเอาที่คุณธนาธรเนี่ยผมเจอเขาสองครั้งเอง

ฝ่ายลุงตู่มันลงเราเยอะข่าวลุงข่าวฝั่งรัฐบาลเยอะมากนะครับข่าวพลังประชารัฐ มีอยู่ตลอดเลยนะครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับบางที เราต้องถอดแว่น อคติของเราออกไปก่อนเราถึงจะเห็น ความยุติธรรมความเป็นกลาง
อย่างหนึ่งที่เรามีนะครับก็คือ เราเป็นธรรม
ผมเชื่อว่าความเป็นธรรมสำคัญกว่าความเป็นกลางซะด้วยซ้ำนะครับ ในยุคสมัยปัจจุบันที่สภาพสังคมการเมืองเราเป็นแบบนี้นะครับ
แต่แน่นอนคุณก็อาจจะมีคำถามแล้วแล้วอย่างไหนเป็นธรรมอย่างไหนไม่เป็นธรรมมันก็เป็นเรื่องที่คุณต้องไปตีความกันเอง
ผมยืนยันว่าเราพยายามเป็นกลางให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้
แต่มากกว่านั้นก็คือเราเชื่อมั่นว่าเราเป็นธรรม
ซึ่งมันอยู่ในสายงานเดียวกันเนี่ยนะครับ
แต่ว่าถ้าวันใดใครกระทำการที่มันล้ำเส้นเกินไป
จนกระทั่งกลายเป็นหมิ่นประมาท
ทำให้บริษัทเราเสียหาย เสียชื่อเสียง ครับ
สร้างความเข้าใจผิด ต่อผู้คนและสังคม อืม
เราก็ต้องขออนุญาตใช้กฎหมายในการปกป้องตัวเรา
เงินไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับชีวิตผมนะไม่
งั้นผมไม่ลาออกจากกระเดย์หรอกคุณก็รู้นึกออกไหมฮะ
เรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับผมก็คือการได้ทำอาชีพสื่อมวลชน
ที่ให้ความรู้ความคิดกับคนในประเทศนี้ เรื่องเดียวเลย อืม

วันหนึ่งจะไม่เห็นคุณโหน่งหรือว่า
พลพรรคที่ก่อตั้งไปเล่นการเมืองใช่ไหมฮะ

มีไหมมีพี่ปิงปองไปเล่นการเมืองมาไปลงพรรคนู่นพรรคนี้มีไหม
ผมคิดว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองมันมีได้หลายแบบ
นอกจากการ ลงเล่นการเมืองเป็นนักการเมืองนะครับ

ผมสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เข้าสู่วงการการเมืองด้วยซ้ำนะครับ
เคยกล่าวประโยคนึงผมชอบมากนะ
เขาบอกว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องจริงจังเกินกว่า

ทางการเมืองว่าเขาสามารถที่จะเข้ามา
เปลี่ยนแปลงการเมืองแล้วก็สร้างการเมืองที่เข้มแข็งให้ในในประเทศเราได้นะครับ
ผมมีความหวังกับคนรุ่นใหม่อยู่เสมอนะครับ
แต่ว่าถ้าถามในฐานะส่วนตัว
สิ่งที่ผมจะทำได้ด้วยทักษะที่ผมมี
ผมอยากเป็นคนทำสื่อที่ให้ความรู้ความคิดกับคนมากกว่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมเรื่องการเมือง